หากแม่ข้าเจอเหตุการณ์แบบนี้

ไม่ว่าชีวิตการเป็นคนดีหรือเป็นเรื่องเหตุผล

เจ้าไม่ดีกับนางก็ย่อมมีคนอื่นดีกับนาง
ข้ากับแม่ จะไปจากเมืองหลวงทันที

ติดตามได้ใน
คู่วุ่นชุลมุนรัก ทุกวันพุธถึงศุกร์
เวลา เก้าโมงครึ่งและ ห้าโมงเย็น
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง